เมื่อวานนี้ ไปส่งคุณแม่ใช่ไหมคะ?
คุณแม่ชมนะคะก็ไปเมืองคานตามความคาดหมายนั่นเองค่ะ

แจ็คเก็ตก็มาชุดนอนอะ
กางเกงเหมือนกางเกงวอร์มสไตล์คุณชมพู่แหละ
ซึ่งนะคะก็ถามถ่ายเกี่ยวกับเรื่องลูกน้อยครอบครัวว่าจะตามไปเชียร์หรือเปล่านะคะ
ตอนแรกคุณแม่ชมชิวก็พูดคุยกับพี่สื่อมวลชนขำ
พอถามไปถามมาคิดถึงลูกลูกแฝด
แจ๊คแล้วมีคุณสามีเขาไปส่งด้วยหรือเปล่าเมื่อคืน?
คุณน็อตไม่ได้ไปสิคะนะคะแต่ว่าเขาก็แฮปปี้มากนะคะครอบครัว
คนข้างนั้นคือพีอาร์นะคะไม่ใช่

ไม่ใช่หนุ่มที่ไหนนะคะซึ่งนั่นแหละค่ะก็มาพูดถึงลูก
น้ำตาซึมคิดถึงหัวอกแม่นะคะไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
ตื่นเต้นเหมือนทุกปีแหละค่ะก็ถึงแม้ว่าจะมี
อารมณ์ที่ก็รู้สึกว่าเออชิลขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าแน่นอนมันก็มีเรื่องของความคาดหวังความอะไรอย่างเงี้ยตัวเราเองเราก็ยังคาดหวัง
ตัวเราเองว่าเราจะต้องทำดีขึ้นทุกปีใช่ไหมคะชมว่าไม่มีคำว่าร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเนาะ
แต่ก็แต่ก็ถือว่าเป็นปีที่เตรียมตัวดีกว่าทุกปีค่ะ
ก็อะไรหลายอย่างก็ค่อนข้างจะรู้ล่วงหน้า
แล้วก็สรุปได้แบบเยอะพอสมควร
ปีนี้ก็จะมีอุปกรณ์แบบคุณแม่คุณแม่อะไรเงี้ยไปด้วยอะไรเงี้ยพวกของแบบเครื่องปั๊มนมกล่องโฟม อุปกรณ์เอานมกลับบ้านอะไรเงี้ยค่ะก็จะแบบว่าเฉพาะอันเนี้ยก็แบบใบใหญ่ๆหนึ่งหนึ่งใบ
บอกค่ะก็จริงบอกเขาบอกเขาทุกวันนะช่วงก็ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาอะไรอย่างนี้ค่ะก็บอก
พูดเลยเดี๋ยวร้องไห้ ลำบากไหมจะไหล

ก็คิดถึงลูกอะนะคะเราอยู่ด้วยกันตลอดแล้วพูดตรงสายฟ้ากับพายุตอนนี้ก็กำลังน่าเอ็นดู
ต้องไปทำหน้าที่แหละนะคะเพราะว่าอย่างที่คุณชมบอกนะคะว่า
ไม่รู้จะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่านะคะที่ได้ไปเมืองคานส์ครั้งนี้ค่ะ
ซึ่งกระเป๋าก็เยอะอยู่นะคะคุณผู้ชม

พี่แจ๊กกะลีนคะตกลงเขาใส่ชุดอะไรไปนะคะ
คือที่จะไปเดินที่นั่นดิฉันถามมาแล้วค่ะ
เขาไปหลายแบรนด์มากคุณเชอรี่แล้ว

เดี๋ยวไปรอเซอร์ไพรส์ที่นู่นเขาไปอยู่กี่วันพี่แจ๊ค
โอ้โหไปประมาณหกเจ็ดวันด้วยกันนะคะ

มีน้องมาริยาไปด้วยนะคะแล้วก็มีน้องออกแบบที่อยู่ที่นู่นนะคะ

วันครบรอบแต่งงานที่ผ่านมาคุณแม่ชมก็ออกตัวเลยว่าเอาจริง

เป็นฝ่ายคุณสามีค่ะมาเตือนความทรงจำ
ซึ่งเจ้าตัวก็วางแพลนเอาไว้ว่าจะกลับมาฉลอง
หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจเมืองคานส์ค่ะ
ใช่ไปฟังความรู้สึกเลยค่ะ
วันครบรอบก็พี่น็อตก็เดิน ตื่นมา

ก็บอกว่าลูกก็ลูกวันนี้ลูกแปดเดือนไง
ลืมจริงลืมจริง

ไม่น้อยหรอกเขาก็รู้ว่าเราแบบเป็นอย่างนี้
เราแบบวิถีแม่ลูกอ่อนตอนนี้
ก็แบบว่ามันก็ลืมไปหมดอะ

ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยก็คิดว่าเดี๋ยวกลับมาจากคานก็คงทีเดียว ค่ะถือว่าเป็นครอบครัว ที่น่ารักนะคะ เช่นเดียวกับครอบครัว ไลน์ Official ค่ะ
ของเรานะคะ นี่ส่งมาแล้วนะคะ ครัวป้ามดครัวป้า แมว น้องมด นะคะ ก็ส่งมาทักทาย กัน ค่ะอ่านี่บอกว่าสวัสดีเช้าวันอังคารค่ะ โอ้ นะคะ อืม ค่ะ ค่ะอ่าครัวป้า แมวแม่ของคุณมด นะ อ่าส่งมา ทุกวันเลยนะ คะใช่ เมื่อเมื่อสักครู่เห็นไลน์หน้าจอคุณผู้ชม ทักทายมาบอกว่านี้ชุดพี่แจ๊กกะรีนสวยเอาโพสท่าสวยๆสิ เออ อันนี้คือจริงๆก็จะม้วนหน้าเข้ากระเป๋าในของแม่ชมไปด้วยแต่ว่าแม่ชมบอก Hey come on baby